ติดตามเรื่องของวัยรุ่นกันหน่อยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าค่านิยมอาชีวะตีกันเมื่อไหร่จะหมดไป

เจอหน้าไม่ได้เลยตีกันยับเลยฮะไปดูที่สมุทรปราการครับ
ไล่ฟันกลางถนนไม่แคร์สายตาชาวบ้านนะฮะเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บด้วยครับ

เป็นกลุ่มโอ้โหขับรถกันมาดูสิฮะเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
สักพักจะเห็นมีการไล่ฟันคว่างปลาข้าวของทำร้ายกันเนี่ยครับ
นี่นี่นี่ รถก็วิ่งนะ กลางวันแสกนี่แหละฮะ
บริเวณหน้าทางเข้าวัดบางนางอ่าบางนางเกร็งนะฮะถนนสุขุมวิทอำเภอปากน้ำนะฮะ
ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการนะครับเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีคนเจ็บหนึ่งคน
เป็นนักเรียนชายอายุสิบหกปีของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรประการนะครับ
ถูกฟันที่แขนขวาหนึ่งแผลก็มีการช่วยกันประถมพยาบาลนะ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการคุมตัวนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรประการ
ซึ่งก็อยู่ในจุดเกิดเหตุได้อีกสิบคนครับแล้วก็คุมตัวนักเรียนของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรประการอีก
ซึ่งเป็นฝั่งของคู่กรณีที่บริเวณหน้าวิทยาลัยสารพัดช่างซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
อีกสิบกว่าคนนะเอาทั้งหมดไปสอบสวนที่สภ.เมืองสมุทรปราการ นะครับ ค่ะ
สอบถามหนึ่งในนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยระหว่างระหว่างที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็ขี่เกาะกลุ่มกันไปคนเจ็บเนี่ยเป็นคนนั่งซ้อนท้ายพอขี่กันไปถึงที่บริเวณหน้าวิทยาลัยสารพัดช่าง
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประทะกันไล่ฟันกันจนมีคนถูกฟันจนบาดเจ็บจากนั้นกลุ่มคู่อริก็พากันหลบหนีไป
กระทั่งมีชาวบ้านเข้าไปช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบไปฟังของคนที่ประสบเหตุกันหน่อย
มาจากไหนกัน มา เทคนิคครับ มาครูครับโรงเรียนครับ เลิกเรียนมาแล้วแล้วพวกมันมาจากไหนกัน อ๋อออกมาเลยคนละ วิไลเหมือนกันครับ
พอจะวนกลับปุ๊บมันวนกลับมาดักผมมันมีสอง

ผมไม่มีมีดครับมีแต่หินครับ ที่เสื้อเนี่ย

นะแต่จริงแล้วเนี่ยเด็กสองสถาบัน

คู่เพราะว่าสถาบันเขาอยู่ในพื้นที่ของปากน้ำทั้งคู่

แต่ก็เจอหน้ากันไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องกดขันแล้วก็เข้มงวดกันต่อไป